คุณผู้ชมฮะเรากลับมาดูเรื่องราวความเดือดร้อน
ของชาวบ้านชาวช่องกันบ้างดีกว่านะครับ
นี่ชาวบ้านรวมตัวกันเลยนะคุณนับร้อยเลย
ปิดเลยขวางเลยอยู่ตรงถนนตรงนี้
เพราะอะไรฮะบอกว่าชมประธานช่วยเปิดประตูระบายน้ำหน่อย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในระแวกนี้หน่อย
มันไม่ไหวแล้วนะครับหลังจากเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่โอ้โห
เป็นเดือนแล้วก็ไม่ระบายน้ำออกจากพื้นที่สักที
ชาวบ้านบอกว่าช่วยหน่อยเถอะนะหน่วยงานภาครัฐนะครับ
เนี่ยชาวบ้านนับร้อยจากอำเภอลาดบัวขาว
แล้วก็อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
บอกว่าแหล่งพื้นที่ของเขากลายเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ
ทีนี้มันทนไม่ไหวแล้วล่ะต้องรวมตัวกัน
ปิดถนนสายสามศูนย์สี่บางบัวทองสุพรรณบุรี
ที่เป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนทบุรี
จากพระนครศรีธุยามีการปิดถนนหนึ่งเลนครับ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกับชาวบ้านหน่อย
หลังได้รับความเดือดร้อนบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขังเป็นเดือนแล้ว
แล้วก็น้ำมันไม่ไหลไปไหนมันนิ่ง

ชาวบ้านเสนอให้เจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำ

รับผิดชอบเรื่องการเปิดประตูระบายน้ำ
ขอเถอะขอให้เปิดประตูระบายน้ำทุกประตูแบบไม่มีเงื่อนไข
เพื่อให้ระดับน้ำในพื้นที่ของชาวบ้านลดลงบ้าง
และถ้าวันนี้ไม่มีการเปิดประตู
ชาวบ้านทุกคนจะไม่กลับไปบ้านเลยนะ

แล้วก็จะปิดการสัญจรบนท้องถนนทุกเส้นทางอย่างเด็ดขาดด้วย
โดยการปิดถนนครั้งนี้ทำให้การจราจรติดขัด
ยาวไปกว่า สิบห้า กิโลเมตรคุณดูสินะฮะมีบางช่วงที่เกิดการกระ

เพราะชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ต้องการออกมาแสดงพลังเรียกร้อง
ส่วนอีกฝ่ายเขาก็ต้องใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรนะครับ
ชาวบ้านก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าระดับน้ำ
ยังเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันเลยในพื้นที่นะครับ

ใครไม่มาอยู่แบบเราไม่เข้าใจหรอกนะครับ
แล้วก็ไม่มีความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนเลย

ไร่นาพื้นที่การเกษตรเสียหายไปหมดนะครับ
แล้วก็ฝากคำขอโทษด้วยนะ
ฝากคำขอโทษไปถึงทุกคนเลย
ที่ใช้รถสัญจรผ่านเส้นทางนี้
ถึงความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ก็อยากสะท้อนไปให้หน่วยงาน
เขาช่วยเหลือดูแลชาวบ้านหน่อยนะ